คุณผู้ชมครับปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้
หลังจากที่เกิดขึ้นในรอบเดือนที่ผ่านมานั้น
สถานการณ์ดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ทำให้ล่าสุดนี้รองนายกฝ่ายความมั่นคง
และรัฐมนตรีกลาโหมเตรียมที่จะเดินทาง

เพื่อไปดูความคืบหน้าแล้วก็ติดตามสถานการณ์นะครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานกรรมการขับเคลื่อน
การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าคอปต.
เดินทางไปยังค่ายสิรินธรตำบลเขาตุมอำเภอยะรังปัตตานีนะครับ

หลังจากปัญหาสถานการณ์ภาคใต้
จังหวัดเริ่มกลับมารุนแรงอีกครั้ง

ตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ของคปตปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
พร้อมทั้งรับฟังข้อมูลสถานการณ์ในพื้นที่
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพงานโดยเฉพาะด้านการข่าว
รวมไปถึงติดตามความคืบหน้าโครงการบูรณาการ
แล้วก็เร่งปรับปรุงระบบและอุปกรณ์ให้มีคุณภาพ
พร้อมต่อการใช้งานครอบคลุมทุกจุดครับ
นอกจากนี้พลเอกประวิทย์ได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พัฒนาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการเฝ้าระวังเหตุในพื้นที่
ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการตามรถแมพ

ซึ่งต้องขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรม
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง
ต้องเฝ้าระวังป้องกันและก็รักษาความปลอดภัย
ในพื้นที่โครงการเมืองต้นแบบ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นการลงทุนของภาคเอกชน

ก็คือศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้

ต้องติดตามประเมินผลงานอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเสนอแนวทางการแก้ปัญหาที่เหมาะสม

อดคล้องกับความต้องการของคนในพื้นที่ด้วยนะครับ